ที่จังหวัดบุรียรำค่ะแม่ครัวนะคะเป็นแม่ครัวร้านอาหาร
เขาก็จะปั่นจักรยานไปทำงานมีอยู่วันหนึ่งค่ะปั่นผ่านช่วงหน้าโรงพยาบาลพอดี
มีหมาสีขาววิ่งไล่ตามมาแล้วเธอปั่นจักรยานไงหนีไม่ทันค่ะ
หมากัดเอาที่ขาเลยนะคะเวอะหวะเลยและเธอกัดฟันปั่นต่อไปโรงพยาบาล
แต่สิ่งที่เธอกังวลคือใครเป็นเจ้าของหมามารับผิดชอบทีเนี่ยนะคะ
และไม่มีใครแสดงตัวด้วยเนี่ยค่ะนางเนธสิริเมคาอายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่ครัวของร้านอาหารแห่งหนึ่งเอาเอกสารการรักษาจากโรงพยาบาล
ที่ระบุว่าถูกหมากัดที่ขามาแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ภูทรนางรองค่ะขอให้ช่วยติดตามตัวเจ้าของหมาหน่อย
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าวันศุกร์ที่ผ่านมา ขี่จักรยานยนต์
ไปตามทางไปทำงานหมาสีขาววิ่งออกมาจากข้างทางเลยค่ะ
ไล่กัดขาซ้ายเธอเป็นแผลแล้วมันวิ่งเร็วแล้วมันกัดโดนด้วยนะ
เป็นแผลเวอะหวะเลยแต่ด้วยความตกใจค่ะแล้วก็คิดเลยว่า
เอารักษาแผลก่อนเรื่องหมาเนี่ยเอาไว้ที่หลังไปต่อค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลนางรองทำแผลแล้วก็ฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วย
จากนั้นค่ะกัดฟันต่อขี่รถจักรยานยนต์ไปที่จุดเดิมค่ะ
ไปสอบถามใครเป็นเจ้าของหมาคือไปถามคนแถวนั้นนะ
ใครเป็นเจ้าของหมาไม่มีใครแสดงตัวเลย
แต่เธอไปเจอเจ้าของร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
เจ้าของร้านบอกว่ามันไม่ใช่หมาของฉัน
แต่ฉันเนี่ยเอาเศษอาหารมาเลี้ยงมันแล้วก็เล่าให้ฟังด้วย
หมาตัวนี้เคยกัดคนมาแล้วสามคนตัวนี้ตัวนี้สีขาวๆตัวนี้
เคยกัดมาแล้วสามคนฟังเสียงแม่ครัวที่ถูกหมากัด
ที่โดนเข้าไปในร้านนี้เลยเนาะ เห็นเขาบอกว่าจะเป็นหมาข้างกันหรือเปล่าหมาร้านข้าวต้มน่ะ เขาให้เขาน้ำให้เขาให้น้ำ เออฉันก็เลยเข้าไปถามในร้านข้าวต้มข้าวต้มเขาก็บอกว่า มันเป็นหมาจรจัด ครับ ครับ
ครับ โอ้แจ้งเทศบาลไปแล้วทีนี้เขาไม่มาจับ ถ้าว่าอยากได้ก็จับไปเลยเขาบอก ครับ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอนางรองลงพื้นที่
ไปช่วยเรื่องนี้นะคะก็ไปเจอเจ้าน้องหมาตัวนี้สีขาว
ตามที่ผู้เสียหายแจ้งเอาไว้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแจ้งตัวเป็นเจ้าของด้วย
เบื้องต้นจับเจ้าตัวนี้มาขังไว้เจ็ดวันเพื่อสังเกตอาการก่อนว่าผิดปกติหรือไม่
และถ้าหากตรวจสอบไม่มีเจ้าของนะคะจะประสานไปยังศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด
เอาเขาไปส่งไว้ที่นั่นจะได้ไม่ออกมาเพ่นพ่านกัดผู้คนอีกค่ะ